คุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ถือว่าได้ข้อยุติแล้วนะครับหลังจากที่กรกตบอกว่า
ผู้สมัครสอสอที่เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อทักษิณและชื่อยิ่งลักษณ์นั้นถือว่าไม่ผิดกฎหมาย
ในการหาเสียงเพื่อให้ประชาชนจดจำง่ายขณะเดียวกัน
ภาคการเมืองก็ต่างมีกลยุทธ์แล้วก็สีสันที่แตกต่างกันไปนะครับ

ผมว่าที่เปลี่ยนชื่อเป็นทักษิณมันก็เป็นมงคลอยู่แล้วครับ
เพราะระดับชื่อเนี่ยผมยังไม่บังอาจเลย
ผมต้อง เอารูปท่านแล้วมากราบขอเข้ามา
ขอใช้ชื่อทักษิณในการเลือกตั้งครั้งนี้ครับ
การเลือกตั้งสมาชิกสภาพผู้แทนราชดรปีนี้
ปรากฏชื่อนายทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์สิบสี่รายชื่อ
เหตุเพราะผู้สมัครสอสอพากันเปลี่ยนชื่อ
หวังให้ประชาชนจดจำได้
แถมกรกตยืนยันเป็นความคิดเชิงสร้างสรรค์
การเปลี่ยนชื่อเป็นสิทธิ์ที่พึงทำได้หากไม่กระทบกับใคร
และหากเป็นชื่อต้องห้ามก็ต้องห้ามกันทั้งประเทศ
นี่ก็มองเครื่องวัดฝุ่นพิษไปตอบคำถามการเมืองไป
สำหรับผลเอกประยุทธ์จันโอชาที่บอกว่า
เปลี่ยนชื่อเป็นทักษิณเป็นยิ่งลักษณ
ก็แปลกดีนะประเทศไทยแต่ไม่น่าสนใจสำหรับตัวเอง
เชื่อว่ากรกตดูเรื่องนี้อยู่แล้ว
และเมื่อถูกถามเผื่อใจสำหรับการ
ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีไว้บ้างหรือไม่
ผลเอกประยุทธ์ก็ตอบว่าก็เผื่อไว้ทุกเรื่อง
จากนี้ขึ้นอยู่กับประชาชนเป็นคนตัดสิน

ผมพร้อมทุกอย่างจะทำอะไรก็ได้

ผมก็ติดอยู่อย่างเดียวก็ภาระ

แต่มันก็ขึ้นอยู่กับประชาชนจะเลือกตั้งใครนั่นแหละ

มีเหตุที่ไม่ได้คาดคิดเกิดขึ้นนะฮะ
เช่นมีคน มีปัญหาเรื่องสุขภาพขึ้นมา
หรือว่ามีก่อนหน้านี้มีเสียชีวิตมีอะไรก็ธรรมดาครับ
ตอนนี้ก็มีอาจจะเพิ่มเติมมาอีกเรื่องคุณสมบัติ
เพราะว่าข้อมูลต่างมันต้องครบถ้วนนะครับ
ลงตัวสักทีสำหรับผู้สมัครสอสอ
แบบบัญชีรายชื่อและแบบแบ่งเขต
นายวิรัตยืนยันว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เป็นอุปสรรค
พร้อมลงสนามเลือกตั้งสงขลาเขตสามในนามของพักประชาธิปัตย์
หลังพักเตรียมเปลี่ยนตัวจากนายวิรัติ
เป็นพลตำรวจโทสาคอนทองมุณีอดีตผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
เพราะเห็นว่านายวิรัติมีอาการป่วย
โดยนายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าพัก
เตรียมนำหนึ่งร้อยห้าสิบรายชื่อ
ยื่นสมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อต่อกรกต.
ในวันพฤหัสที่เจ็ดกุมภาพันธ์นี้

ก็เปลี่ยนตัวผู้สมัครสอสอในสนามเลือกตั้งจังหวัดเชียงใหม่
จากเดิมที่นายเดชนัทวิทย์เตรียพิรม
ลูกชายของนายบุญทรงต้องลงสอสอแบบแบ่งเขต
แต่สุดท้ายกรรมการบริหารพัก
ก็มีมติให้ลงสมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
ซึ่งเจ้าตัวก็น้อมรับคำตัดสินของผู้บริหารพรรค
ขณะที่นายพุทธิพงศ์ปุณกันอดีตโฆษก
ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยว่า
ตัวเองได้ยื่นใบลาออกจากตำแหน่งเป็นทางการแล้วเมื่อวานนี้
เพื่อไปสมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อของพักพลังประชารัฐ
พื้นที่ที่เผด็จการมีคะแนนตรงไหนผมก็ไปตรงนั้น
เสรีรวมไทยนะพลังประชารัฐอยู่ไหนไปที่นั่น
พลังประชารัฐอยู่ไหนไปที่นั่น
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
หัวหน้าพักเสรีรวมไทยลั่น
พรรคพลังประชารัฐอยู่ที่ไหนเสรีรวมไทยจะไปที่นั่น
พร้อมยืนยันแก้รัฐธรรมนูล
แก้ไขคำสั่งคอสชและปฏิรูปกองทัพ
โยกย้ายทหารกับกรมกรองหากได้จัดตั้งรัฐบาล
เพราะเชื่อว่าฝ่ายผลิตการไม่เคยลงพื้นที่
ไม่เข้าใจความทุกข์ร้อนของประชาชน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน